เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ คนที่บขสสระบุรีครับ
เขาตกใจกลัวกันเป็นคุณผู้ชมเป็นก๊อฟเป็นปุ้ย
กลัวไหมล่ะนั่งรอรถอยู่อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งนะ
จุดไฟแชคก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมฮะแล้วเผาหนวดตัวเองบ้าง
เผาขนตามแขนตามขาตัวเองแล้วแบบนี้
เฮ้ย นั่นน่ะสิแกเป็นอะไรนะครับ แกเป็นไรอะ
ตำรวจต้องเข้ามาตรวจสอบครับตำรวจรีบมาเลยครับ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีครับเข้าตรวจสอบกรณีที่
มีชายอายุประมาณสามสิบปีเอาไฟแชคจุดเผาหนวดนะฮะ
แล้วก็ลนขนตามแขนตามขาตัวเองเนี่ยขณะนั่งรอรถที่บขศ.
ไปสอบถามผู้ชายคนนี้ชื่อนายก่อบุญปัญญาอนุชิตอายุยี่สิบเจ็ดปี
พูดจาวกไปวนมาครับตำรวจก็เลยขอตรวจค้นในกระเป๋าเดินทาง
แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ก่อบุญเขาบอกกับตำรวจบอกว่า
เขาเพิ่งจะมาจากภาชีพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็จะไปนครราชศรีมาบ้านเกิด
แต่มาเปลี่ยนใจตรงนี้บอกว่าไม่ไปแล้ว
โคราชจะไปภาคเหนือแทนนะฮะนายมาโนชจำปาทองอายุสี่สิบสองปี
เขาเป็นพ่อค้าขายของอยู่ในบขศเนี่ยพี่คนนี้
แล้วก็เล่าบอกว่าเนี่ยนะเห็นก่อบุญเนี่ยนะ
เขานั่งรอจะขึ้นรถอยู่นานแล้ว
แล้วก็เอาไฟแชคเผานี่เผาหนวดอยู่นะ

แล้วก็ลนตามขนแขนขนขานะครับ
พนักงานบอกขอสอไม่ยอมให้ก่อบุญขึ้นรถ

เดี๋ยวไม่รู้ว่าขึ้นไปไปเผาหนวดแบบนี้
ผู้โดยสารคนอื่นเขาจะเป็นยังไงฮะ ค่ะ มานั่งนั่งแล้วก็เผาหนวดตัวเองเล่นนอนเผาขาตัวเองสักพักหนึ่งอยู่ไปสักพักหนึ่งเขา ให้จะขึ้นรถ

ตำรวจก็เอาก่อบุญไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องหาญาติมามามารับไปแหละ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขามีอาการทางประสาทหรือว่ายังไงหรือเปล่านะ
เพราะว่าเรื่องพฤติการแบบนี้มันก็แปลกอยู่เหมือนกัน
มีจุดเผาเสื้อผ้าตัวเองไปด้วยเนาะ